จะเปลี่ยนช่วงเทศกาลสงการ

ซึ่งตรงกับวันที่สิบสี่เมษาบวกลบเจ็ดวันเนี่ย

มันจะกลับไปเป็นเหมือนเก่าหนึ่งปี

คือราศีมีนเนี่ยมันจะป่วยเจ็บ

การแก้ของมีนแก้ยังไงครับ มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที